แนวสืบสวนสอบสวนจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าว
ในเมืองฮโนลูลู รัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกานั้น
ผู้สื่อข่าวพบว่ามีการใช้แรงงานประมง
ซึ่งแรงงานส่วนใหญ่นั้นก็เป็นแรงงานที่มาจากประเทศในแถบ

และประเทศในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
แรงงานเหล่านี้ถูกใช้งานเยี่ยงธาตุครับ
เพื่อแลกกับราคาค่าแรงที่ถูกมากๆ

ปลาสดจากทะเลหลายพันกิโลกรัมจะถูกนำมาส่งขาย

โดยเฉพาะทูน่าซึ่งแต่ละตัวจะมีราคาไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน บาท
โดยปลาเหล่านี้จะถูกส่งขายไปยังร้านอาหารทั่วสหรัฐอเมริกาต่อไป
แรงงานประมงที่ใช้ในการจับปลาเหล่านี้เป็นแรงงานประมงธาตุ
ที่ถูกใช้แรงงานอย่างหนักแลกกับค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อย
และต้องถูกควบคุมให้ใช้ชีวิตอยู่แต่ภายในเรือสัญชาติอเมริกันยาวนานหลายปี
เนื่องจากถูกยึดพาสปอร์ตไว้ และพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจากเรือ
แม้เรือจะเทียบท่าในฮาวายก็ตาม ถึงแม้สภาพภายในเรือบางลำจะไม่ได้ย่ำแย่มากนัก
รวมทั้งแรงงานเหล่านี้ยังต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้าย
ภายในเรือประมงสัญชาติสหรัฐถึงราว เจ็ดร้อย คน ที่ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมาย
ทำงานอยู่กับเรือประมงในฮาไวน์ได้นานเท่าที่ต้องการ
ตราบใดที่พวกเขาไม่ลงมาจากเรือ
แต่แรงงานเถื่อนเหล่านี้ก็ต้องรับกับสภาพที่ไม่มีหลักประกันค่าแรง
และไม่ได้รับการปกป้องสิทธิใดตามกฎหมาย
โดยบางรายได้ค่าแรงเพียง เจ็ดสิบ เซนต์ต่อชั่วโมง
และกับการทำงานยาวนานถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน
โดยแรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
รวมถึงประเทศแถบมหาสมุทรแปซิฟิก
เรื่องราวเหล่านี้ถูกนำมาเปิดเผยหลังจากที่มีแรงงานประมงชาวอินโดนีเซียสองคนหลบหนีลงจากเรือ
ขณะเรือเทียบท่าที่ท่าเรือในซานฟรานซิสโก
หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือ
และได้รับวีซ่าเป็นกรณีพิเศษในฐานะเหยื่อค้ามนุษย์
โดยระบุว่านอกจากค่าแรงที่พวกเขาได้รับจะไม่เป็นธรรมแล้ว
บางครั้งการทำงานของพวกเขาก็ต้องเสี่ยงชีวิตด้วย
โดยหลังจากที่เรื่องนี้ถูกเปิดโปรงทำให้สุรกากรของสหรัฐ
ต้องออกตรวจเรือประมงทุกลำที่เข้ามาเทียบท่า
รวมทั้งหน่วยยามฝั่งยังต้องออกลาดตระเวนเรือประมงที่ลอยลำในทะเลด้วย
โฆษกสถาบันประมงแห่งชาติของสหรัฐ
การใช้แรงงานเยี่ยงธาตุและความล้มเหลวในการดูแลสุขอนามัยเบื้องต้นให้แรงงานประมง
ถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และการกักขังหน่วงเหนี่ยวแรงงานก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ล่าสุดบริษัทคอสโก้ผู้ค้าส่งรายใหญ่ของสหรัฐกำลังเร่งสอบสวนในกรณีนี้
เช่นเดียวกับบริษัทโฮลฟู้ดที่ยืนยันว่าอาหารทะเลที่จำหน่ายอยู่มีเพียงแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้นที่มาจากฮาวาย
โดยได้รับการยืนยันว่าลูกเรือทุกคนได้รับค่าแรงที่ยุติธรรม มีโบนัส รวมถึงประกันสุขภาพด้วย
แต่นับจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใด